ผู้ชมครับตามกันต่อกรณีนี้หน่อยนะครับ
บอกว่าทางวัดแก้วไพทูลเนี่ย จะมาไล่ชาวบ้านออกจากพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านเขาเช่าบ้านอยู่นะฮะเช่าพื้นที่ที่ดินเป็นบ้านอยู่ แต่บอกว่าเดี๋ยวจะมีผู้เช่าคนใหม่มาอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าทางชาวบ้านบอกว่า ที่ดินตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของวัดไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์
เป็นที่ของเจ้าของเดิมที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ทั้งสามีแล้วก็ภรรยา ค่ะ
แต่พอสามีภรรยาคู่นี้เสียชีวิตไปทางวัดบอกว่าอ้าวก็สามีภรรยาเนี่ย
ทั้งสองท่านที่เสียชีวิตเขาทำพินัยกรรมเอาไว้บอกว่า
มอบที่ดินนี้ให้กับวัด เพราะฉะนั้นตอนนี้จะขอไล่ที่อะไร
ประมาณอย่างนั้น ก็มีวิวาทะกันอยู่พอสมควร
แต่วันนั้นได้ข้อสรุปเนี่ยคือคุณวันอยู่บำรุงสสเขตบางบอนในพื้นที่เนี่ย
ก็ไปช่วยพูดคุยให้นะฮะเอาเป็นว่าทางวัดเนี่ย
เขาจะยืดเวลาให้กับทางชาวบ้านเนี่ยได้อยู่ต่ออีกสักประมาณ
ปีกว่า นะ นี่ฮะแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย ชาวบ้านในชุมชนวัด
แก้วไพทูล นี่คือภาพวันนี้ ที่มารวมตัวกันที่หน้ากุฏิของ
ท่านเจ้าอาวาสวันนั้นท่านเจ้าอาวาสท่านก็ออกมาพูดมาคุยกับทางหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลนั่นแหละ
แต่วันนี้ทางชาวบ้านเขาบอกเขาขอออกมาปกป้องแสดงออกในฐานะชาวพุทธ
ไม่พอใจการกระทำของหมอปลามือปราบสัมภเวสีและทนายภัยศาล ที่วันนั้นที่มาที่วัดแก้วไพฑูรย์
แล้วแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม เรียกร้องให้มากราบขอโทษพระครูวิมลรัตนาธาน
ที่ท่านเป็นเจ้าวาดวัดและเป็นเจ้าคณะแขวงบางขุนเทียน
ซ้ายมือคือเหตุการณ์เมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นหมอปลาทนายภัยศาลกับชาวบ้านที่เขาอยู่ที่ซอยชุมชนพรประพาเนี่ย
มาที่วัดแก้วไพทูล มาเคลียร์เรื่องที่ว่าจะไล่ที่ชาวบ้านที่มีอยู่สิบเอ็ดหลังคาเรือนในเนื้อที่ประมาณสามไร่เศษ
เพื่อเตรียมพื้นที่ให้ผู้เช่ารายใหม่ซึ่งชาวบ้านบอกว่านี่มันไม่ใช่ที่ของวัด
เจ้าของเดิมเนี่ยเขาทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะบอกว่าเป็นเตรียมจะยกให้วัด
แต่เขาเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตปีห้าศูนย์
แต่ทางวัดบอกปีห้าหนึ่งมีการเซ็นโอนมรดกอะไรพวกนี้
แล้วมันก็เขาเสียชีวิตไปแล้วอะไรประมาณนี้มันยังไม่เคลียร์ประมาณอย่างนี้นะฮะ

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าหมอปลากับทนายภัยศาลเนี่ย

พวกเราก็มาให้กำลังใจท่านเจ้าอาวาสและปกป้องสิทธิที่ ซึ่งถูกหมอปลาและทีมงานย่ำยีในวันนั้น ใช้คำพูดคำจาหยาบคายโดยไม่คำนึงถือว่าท่านเป็นพระท่านไม่ใช่รูปปั้นหรือศาลพระภูมิท่านไม่ใช่ร่างทรงเข้าเจ้าที่ท่านหมอปลาเคยไปโวยวายมาควรจะสำรวมและให้เกียรติ
คุณน้ำฟ้า คุณเป็นคนหรือเปล่า

คุณบอกเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสดุเหมือนหมา

การวิวาทะโต้เถียงกันนะครับ แต่ทีนี้ ใช่ค่ะ
เรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณคารินกระมุดโยธิน
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปที่วัดแก้วภัยทูล
ได้เจอกับทายาทของเจ้าของที่ดิน
ก็คือสามีภรรยาสองท่านนะครับ
คือคุณประยงกับคุณประพากันใสนะครับ
สามีเนี่ยเสียชีวิตก่อนจากนั้นภรรยาก็เสียชีวิตตอนหลังเนี่ยนะครับ
เจ้าของที่ดินทั้งสองท่านเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วทายาทเนี่ยนะฮะ คุณวนิดาและคุณนิพนธ์นะครับ
เป็นทายาทเจ้าของที่ดินบอกกับเราว่าตอนที่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
คือคุณประยงและคุณประพายังมีชีวิตอยู่ ได้ทำพินัยกรรมยกที่ดินผืนนี้
สามไร่เศษเนี่ยในซอยชุมชนพรประพาให้กับวัดแก้วภัยทูล
ทำพินัยกรรมยกที่ดินเอาไว้ตั้งแต่ปีสองห้าสามสอง สามไร่สามงานสิบเก้าตารางวา
ฝ่ายสามีคือคุณประยงเสียชีวิตเมื่อปีสองห้า
ต่อมาปีสองห้าสี่แปดภรรยาคือคุณประภากันใสเป็นผู้จัดการมรดกต่อ
ก็ได้นำที่ดินไปถวายวัดตามวัตถุประสงค์ของสามีที่เสียชีวิต
แต่ตอนนั้นทางวัดบอกว่ารับไว้ไม่ได้เพราะที่ดินของวัดเนี่ยเหมือนกับมีจำนวนเกิน
ตามที่เขาจะบอกว่าที่ดินธรณีสงฆ์จะต้องมีได้เท่าไหร่เท่าไหร่
หรือว่าระยะห่างของวัดกับที่ดินจะต้องไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่
จากนั้นปีห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ คุณประภาเสียชีวิต แล้วต่อมาเนี่ยที่ดินเนี่ยเหมือนกับทางทายาทเขาก็เลยเอามามอบต่อให้กับทางวัด
ตามจุดประสงค์ของนายประยงที่เป็นสามี แต่ขณะนั้นทางวัดก็ยังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นที่ธรณีสงฆ์
อย่างเสร็จเรียบร้อยแต่อ้างว่ามีเอกสารอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ทางทายาทเลยบอกว่าก็ต้องการให้ทางวัดเนี่ยเอาหลักฐานเอาเอกสารมาแสดงเหมือนกัน
อยากให้มีการสืบพินัยกรรมใหม่อยากให้มีการชี้แจงที่มาที่ไปของที่ดินผืนนี้ใหม่
เพราะทางทายาทของเจ้าของที่ดินเดิมบอกว่าจากการไปตรวจสอบกับสำนักงานพระพุทธศาสนา
ที่ดินของวัดตรงนี้ที่มีปัญหาอยู่
ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นที่ธรณีสงฆ์
ยังเป็นที่ของคุณประยงเขาอยู่
คือต้องการสืบพินัยกรรมใหม่
แล้วก็ติดใจสงสัยการได้มาของพินัยกรรม
ที่เขาดำเนินเรื่องกันอยู่เนี่ยมันมายังไง
แล้วก็สงสัยว่าวัดได้ที่ดินมายังไง
เพราะที่มาของพินัยกรรมฉบับของป้าพาเนี่ยเห็นว่า
มีทำไว้ปีห้าหนึ่ง ซึ่งป้าเสียปีห้าศูนย์นะคะ

ข้างหลังโฉนดเนี่ยยังเป็นชื่อป้าอยู่
ไม่รู้ว่าเขาออกมาไล่ได้ยังไง
นามของใครในนามของป้าได้ยังไง
เพราะว่าคนตายแล้วไม่สามารถไปร้องต่อสาร
ว่าจะให้ขับไล่ พวกนี้ออกไป
จริงไหมชาวบ้านออกไปมันเป็นไปไม่ได้อะครับ
เพราะว่าทำแบบไม่ถูกต้อง
มาถามขนาดว่าไปโอนหรือยังอะไรอย่างนี้

เพราะ อาจจะมีพวกมิจฉาชีพ
หรือใครสามารถเข้ามาสวมรอยได้
นี่ฮะทางทายาทก็บอกว่าก็อยากให้มีการสืบพินัยกรรมใหม่นะฮะ

เพราะเจ้าของที่ดินคือคุณประยงเสียชีวิตปี

ภรรยาคือคุณประพาที่เป็นผู้จัดการมรดกต่อ

แต่ปีห้าหนึ่งทางวัดบอกนี่มีเอกสารว่าที่ดินนี้เนี่ยเป็นของวัดแล้ว อืม
ทางชาวบ้านที่เขาเช่าที่อยู่นะเช่าบ้านอยู่ในที่ดิน
หรือว่าทายาทเขาเลยอยากให้มีการสืบกันใหม่
คุณเกรียงศักดิ์เป็นทนายความของวัดแก้วภัยทูลนะครับ
เราก็ได้คุยด้วยทนายความของวัดแก้วภัยทูล
ยืนยันว่ามีเอกสารพินัยกรรมระบุว่าเจ้าของที่เขายกที่ดินให้กับวัด
เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ในที่ดินแห่งนั้นต้องเสียค่าเช่าให้กับวัด
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือก่อนหน้านี้มีผู้แอบอ้างสวมสิทธิ์วัดไปเก็บค่าเช่าจากชาวบ้านที่อยู่ในที่ดิน
โดยไม่เอาเงินส่งให้วัด มันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
มีชาวบ้านบางคนไปอ้างว่าชื่อหลังโฉนดที่ดินยังเป็นชื่อ
ของเจ้าของที่ดินเดิมซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นจึง
ไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์จึงไม่จ่ายค่าเช่าให้วัดเรื่องนี้ทาง
วัดบอกว่ากำลังดำเนินการตามกฎหมายอยู่ ส่วนเรื่องที่หมอปลากับ
นายภัยศาลมาที่วัดเมื่อวันศุกร์แล้วใช้คำพูดไม่เหมาะสม
กับเจ้าอาวาส ทนายความบอกว่าในฐานะชาวพุทธก็ไม่เห็นด้วยและ
ไม่สบายใจเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ คุณไม่มีสิทธิ์มาด่าวัด ด่าพระ
เป็นทนายของใครเลยคุณมาพูดของคดีคนอื่นเขา
ผิดมารยาททนายความถูกถอนใบอนุญาตได้
แล้วคุณไปค้ำผมดูในคลิปค้ำหัววัดพระเจ้าวาด
ผมรู้สึกเสียใจครับคุณสนุก การทำความดี
ใช่แต่คุณรู้ไหมว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เดิมทีเป็นที่ของเจ้าวาดองค์เดิมแล้วก็มาถวายนะครับ
โดยโดยพินัยกรรมฝ่ายเมืองนะครับพอเสร็จปุ๊บ
แล้วคดีนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยโดยที่มีบุคคลคนหนึ่ง
ชาวบ้านคนหนึ่งมาสวมสิทธิ์คนเหล่านี้บางคน อยู่โดยอาศัยไฟ
อาศัยปลาปลาของไข่แล้วมีการเก็บค่าเช่า
รายได้กันเป็นร่ำเป็นสันแต่ เงินทุกบาททุกสตางค์
ไม่ถึงที่วัดเลยหลวงพ่อเลย

ทางวัดยึดพินัยกรรมของเจ้าของที่ดิน
คือคุณประยงเจ้าของที่ดินคนแรกคนเดิมเลย

คือตรงนี้มันต้องใช้หลักยังไงคุณเขียนมาสอน
ก็คือพินัยกรรมต้องเป็นฉบับล่าสุดนะคะ
ฉบับล่าสุดที่ผู้ก่อนจะเสียชีวิตเขาทำเอาไว้
ดังนั้นก็ต้องไปดูว่าพินัยกรรมที่เขาอ้างอิงถึง
เป็นพินัยกรรมฉบับสุดท้ายฉบับล่าสุดของผู้เสียชีวิตจริงไหม

เขียนขึ้นขณะที่มีสติสัมปชัญญะหรือไม่อะไรแบบนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะ
ถ้าเป็นพินัยกรรมที่ไม่ถูกต้องทรัพย์สินก็ตกทอดแก่ทายาท
เพราะฉะนั้นที่ทายาทเขาบอกเขาอยากให้สืบพินัยกรรมอีกครั้ง

แต่ทางวัดเขายืนยันว่าพินัยกรรมเขามีถูกต้องชัดเจนประมาณอย่างนั้น
คือเอาเป็นว่าระหว่างที่กรณีพิพาทตรงนี้มันยังไม่ชัดเนี่ยนะฮะ
ข้อสรุปในขณะนี้ก็คือทางวัดแก้วภัยทูลเนี่ยบอกว่า
จะไม่มีการลื้อถอนไล่ที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนั้น
จะให้อยู่ต่ออีกสองปีหกเดือน
แต่คุณต้องจ่ายค่าเช่าให้กับทางวัดนะ
เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยจะมีผู้เช่ารายใหม่จะเคลียร์ที่ให้กับผู้เช่ารายใหม่อะไรยังไงเนี่ย
คงต้องรอฟังทางวัดกับชาวบ้านเขาหารือกันต่อไปหรือว่าทางกฎหมายจะว่ายังไงนะฮะ
แต่เรื่องที่หมอปลากับทนายภัยศาลมาที่วัด
แล้วที่ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องออกมาขอโทษท่านเจ้าอาวาสนะ

ใช่หมอปลากับทนายภัยศาลนะครับทุกผู้ชมครับ
และอีกอย่างนะฮะที่ชาวบ้านบอกว่า ให้ผมไปขอขมา
ผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้ผมไม่ว่างครับ
พอดีหมากับแมวที่บ้านมันจะคลอดลูกครับ

ต้องคอยดูแลหมากับแมวเพราะมันกำลังคลอดลูก
และที่สำคัญเห็บหมาที่บ้านมันเยอะ
ต้องคอยกำจัดเห็บหมาด้วย
หมอปลาบอกว่าอย่างนี้ฮะ